เอกของเราหลายคนเหมือนกันนางเอกดังในบ้านเราเนี่ย
จากเล่นละครดีแล้วเสียงยังเพราะด้วยเพราะขนาดไหน
เพราะจงมีซิงเกิลเป็นของตัวเองด้วยนะคะวันนี้เรารวบรวมนะ
ดาราหลายคนนางเอกหลายคนทีเดียวมาให้ดูกัน
ใครบ้างเนาะจะมีซิงเกิลเป็นของตัวเองแล้วนะคะ
ไปติดตามจากสกูลพิเศษนี้ได้เลยค่ะ
ถูกทุกโน้ตตรงทุกคีย์ดีต่อใจสุดจ้าซีส

น่ารัก Sing a song for you Sing a song for you น่ารักมากเลยแล้วเป็นแบบว่าจำง่ายมีท่าเต้นดัง
คือให้ลืมไปเลยว่าพีคพัทรัสยาเนี่ยร้องเพลงเพี้ยน
ตอนนี้เขามีซิงเกิ้ลของตัวเองแล้วก็ตรงคีย์
น่ารักมากเลยนะคะแล้วแต่ละคนมีเพลงเพราะนั้นเลยนะติดชาร์ตนะคะ
ขอให้ประสบความสำเร็จทุกนางเลยนะคะ